ยังมีโจรใจร้ายค่ะปฏิบัติการด้วยการเอาเงินกีบ
มูลค่าพันกีบถ้าพันกีบเทียบเป็นเงินไทยก็สามบาทสามสิบสามสตางค์เท่านั้นเอง

ใช่เอาไปซื้อลอตเตอรี่กับผู้พิการนะคะ
ไม่ใช่คำว่าซื้อดีกว่าใช้คำว่าขโมยไปเลยเพราะว่าดึงไปตั้งยี่สิบใบ
พลเมืองดีมาเห็นขับรถตามเลยค่ะ
ขี่ตามไปเรื่อยตั้งแต่จุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุเป็นปั๊มน้ำมันนะคะแล้วพอเขาเห็นเหตุการณ์ก็ขี่ตามไปเรื่อย
ขโมยเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์กะว่าจะหนีทัน
แต่ว่าก็ไม่ทันนี่แหละค่ะพลเมืองดีตามไป

ขึ้นที่ปั๊มน้ำมันที่ตำบลปากข้าวสารติดถนนพหลโยธินนะคะนายไพฑูรย์ภาพโสภาเป็นผู้พิการซึ่งขายลอตเตอรี่อยู่ในปั๊มค่ะ
ตอนที่เราไปขอข้อมูลยังคงอยู่ในอาการตื่นตกใจนะคะเมื่อมีคนร้ายมาขอซื้อลอตเตอรี่แล้วดึงเอาไปตั้งยี่สิบใบ
เงินที่คืนมาให้เนี่ยลักษณะคือโยนให้เป็นเงินกีบลาวให้มาสองใบแล้วก็ได้ยินเสียงขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
พลเมืองดีที่ขี่ขออภัยนะคะที่ขับรถตามเป็นนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีนะคะ
เขาขับรถตามแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะน้องพลเมืองดีรายนี้บอกว่าตัวเองมาเติมน้ำมัน
เห็นเหตุการณ์พอดีก็เลยไล่ตามไปเอามือถือถ่ายไว้ได้นี่แหละนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนร้ายรูปร่างใหญ่ผมสั้นใส่แมสสีดำสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีน
สามส่วนรองเท้าแตะรถจักรยานยนต์เขาได้ทะเบียนด้วยนะ
ขอไข่คอควายกไก่ห้าศูนย์ห้าสระบุรีช่วงสุดท้ายที่เห็นคือเลี้ยวเข้าซอยหมู่บ้าน
มโนมัยค่ะส่วนผู้เสียหายเนี่ยนะคะเป็นผู้พิการแขนขา
แล้วก็เป็นพ่อค้าลอตเตอรี่ค่ะบอกว่าชายคนนี้
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดแล้วก็ทำทีทำท่าซื้อลอตเตอรี่
บอกกับตัวเองว่าต้องการซื้อเลขทะเบียนรถ
ชายคนดังกล่าวทำการเลือกลอตเตอรี่ได้ไปหลายใบค่ะประมาณยี่สิบห้าใบแล้วก็
โยนแบงค์กีบลาวให้แหละเนี่ยนะคะหนึ่งพันกีบสองใบค่ะ